มาดูเรื่องราวที่ชาวบ้านจังหวัดอ่างทองเขาฮือฮากันหน่อย

เวลาเราไปงานศพเนี่ยบรรยากาศงานศพทั่วไป

แต่ว่างานศพที่นี่คุณผู้ชมคึกคัก
เพราะว่ามีคณะกลองยาวค่ะ
เข้ามาเล่นดนตรีคึกคักสนุกสนานเลย
ทำไมเป็นอย่างนั้นไปดูบรรยากาศกันเลยค่ะ
นี่ค่ะคุณผู้ชมบันเลงกันใหญ่เลยนะ
สำหรับการตีกลองยาวแล้วก็ยังมีคณะนางรำด้วย
งานนี้ค่ะจัดขึ้นมาเป็นการไว้อะไรให้แก่
สิบเอกศรีนวลประสงค์อายุหกสิบห้าปี
ซึ่งเป็นอดีตราชการทหารกรมการสื่อสาร
แล้วไม่แค่นั้นนะคะสิบเอกศรีนวล
ยังเป็นครูสอนเกี่ยวกับดนตรี
และกลองยาวให้กับชาวบ้านแล้วก็เยาวชนในพื้นที่ด้วย
นั่นก็คือน้องโรงเรียนวัดเยื้องคงคาราม

ศิษย์ลูกหาที่ทราบข่าวก็เลย

ต่อการจากไปของคุณครูนี่นะคะ

เคยได้พูดกับเพื่อนแล้วก็ลูกศิษย์ด้วยบอกว่า
ถ้าเสียชีวิตนะในงานชาปนกิจศพ
อยากให้มีการตีกลองยาวพร้อมกับนางรำ
เป็นการไว้อาลัยที่บริเวณหน้าเมน
ทางด้านนายทรงยศมะกรูดทองอายุหกสิบสองปี

แต่ว่าผู้วายชนเองมีความประสงค์
ที่จะให้มีการตีกลองยาวพร้อมกับนางรำในงานศพ
ก็เลยปรึกษากับญาติญาติว่า

ประเพณีทำมาอย่างหนึ่งนี่ผู้วายชนต้องการแบบนี้

เพื่อเป็นการไว้อาลัยแล้วก็ทำตามประสงค์ของผู้วายชนก็เลยอะให้มีคณะกองยาว ที่บริเวณหน้าเมนนี่เองนะคะ อ๋อ
ซึ่งก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งบรรยากาศนะคะที่เราได้เห็น
และทางรายการตลอดข่าวเช้านี้ก็ขอแสดงความอาลัยต่อการจากไปของสิบเอกศรีนวลประสงค์ไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ
ก็แปลกดีนะแต่ว่าเราก็เคยอ่านข่าวแบบนี้หลายครั้งแล้วนะเรื่องของความประสงค์สุดท้ายของผู้ที่เสียชีวิตไปแล้ว
อยากจะได้อะไรเป็นสิ่งสุดท้ายเขาก็จะจัดให้
หรือแม้แต่บางทีเพื่อนน้องหรือคนที่เป็นญาติพี่น้องก็จะทำให้นะคะโดยที่ไม่ได้บอกอะไรเอาไว้